เรื่องราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปทานอาหารประยุกต์กันสักหน่อยจัดมาให้ทั้งขาวและหวานรับประกันความแซ่บแน่นอน
มีเมนูอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่อาหารขึ้นชื่อของชาติไทยไม่มีใครไม่รู้จักอย่างส้มตำ
แต่ไม่ได้มาในรูปแบบที่เคยเห็นทั่วไปตำโดยไม่ต้องพึ่งครก
แม่เพราะเขาคือส้มตำกระป๋อง
เรียกได้ว่าซื้อง่ายขายคล่องกันเลยทีเดียวเพียงแค่ตัดขวดให้เป็นกระบอก
จากนั้นหั่นมะเขือเทศใส่เติมน้ำตาลลงไปใส่ผงชูรส
จากนั้นก็เทน้ำพระเอกอย่างน้ำปลาและน้ำปลาร้าลงไป
ตบท้ายด้วยการบีบน้ำมะนาวแล้วก็ตำ
ถือเป็นอันเสร็จพิธีแล้วก็เทใส่จานพร้อมทานได้เลยล่ะครับ
ต่อกันที่พิซซ่าหน้าคั่วกลิ้ง
โอ้โห รสชาติจะเป็นยังไงล่ะเนี่ย
นี่คือพิซซ่าเต้าฟืนเจ้าแรกของเขาศก
จากร้านอาหารอิตาเลียนรสชาติปักใต้บายเชฟหนู
โดยปกติทางร้านก็จะจัดส่งพิซซ่าแสนอร่อยให้กับลูกค้าได้ทานกันอยู่แล้ว
แต่ครั้งนี้เนี่ยครับมีเมนูใหม่มาฝากกับพิซซ่าหน้าคั่วกลิ้ง
ที่เพิ่มรสชาติความเผ็ดร้อนให้กับอาหารอิตาเลียน
ด้วยการนำคั่วกลิ้งจากเครื่องแกงใต้ที่ขึ้นชื่อเรื่องของสมุนไพรที่เข้มข้น
มาคั่วกลิ้งจนหอมแล้วนำมาเทใส่บนหน้าพิซซ่า
นำเข้าเตาอบตามสูตรเต้าฟืนของทางร้านก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ออกมาหน้าตาสวยงามพร้อมทั้งรสชาติจัดจ้าน
งานนี้เนี่ยครับเจ้าของร้านเขาบอกว่าสามารถสั่งได้ว่า
จะเลือกแบบเผ็ดน้อยเผ็ดกลางหรือเผ็ดมาก
ทางร้านก็พร้อมจัดทำให้ครับใครอยากลองพิซซ่าหน้าคั่วกลิ้ง
ร้านอาหารอิตาเลียนรสชาติปากใต้บายเชฟหนู
ก็สามารถแวะชิมกันได้ที่ร้านชาวอิตาเลียน
ร้านตั้งอยู่ที่ย่านการค้าทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาศกจังหวัดสุราธานี
ทางร้านเขารอเสิร์ฟอยู่นะครับ
จากของข่าวไปที่ของหวานกันบ้างกับอาลัวสตอแม่
ไอเดียนี้เป็นของคุณนงนพัฒน์สภานุษย์เจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนชำนาญงาน
ประจำโรงพยาบาลตรังที่ผุดไอเดียทำขนมหวานอย่างอาลัวสตอขึ้นมา
เพื่อเอาใจคนที่ชื่นชอบสตอนั่นเองล่ะครับ
อารัวสตอทั้งหมดเนี่ยใช้แป้งที่ทำขนมอารัวทุกอย่าง
แต่ใช้แม่พิมพ์ของเม็ดสตอและใช้สีเขียวเป็นสีผสมอาหาร
เพื่อให้ออกมาเหมือนกับสตอจริงและใช้เวลาอบนานถึงสี่ชั่วโมง
จึงจะสามารถทานได้รสชาติหวานมันกำลังดี
และหอมกลิ่นน้ำกะทิพอลองนำมาเปรียบเทียบกับสตอจริงจริง
แกะออกมาจากฝักกับขนมอลัวสตอแล้วเหมือนกันจริงครับคุณผู้ชม
แทบจะแยกไม่ออกกันเลยว่าอันไหนเนี่ยคือสตออันไหนคือขนมอารัว
แต่ที่แตกต่างกันก็คืออารัวสตอเป็นขนมหวานรสชาติไม่เหมือนสตอจริงๆนะครับ
ใครสนใจก็เข้าไปที่เพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าวุ้นไออุ่นวุ้นแฟนซีตรัง
แล้วสั่งได้เลยครับสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ เจ็ดถึงสิบ วัน
ที่สำคัญเนี่ยขนมไม่มีสารกันบูดหรือสารเคมีใดๆครับ ว้าวปาดมาคือคักคือแน่เนาะโอ้แต่บะฮุ่งก็ไปแต่แซ่บแต่แซ่บ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มาเป็น
เลยพี่ฝนแปลว่าอะไรบ้าง ก็สตอนี่มันเหมือนมากแล้วก็ส้มตำก็เป็นตาอร่อย เป็นตาอร่อย
ก็คือมันอร่อยแล้วเป็นตาอร่อย หน้าตามัน หน้าตาหน้าตา หน้าตาอร่อย